มีเรื่องราวของหนุ่มสาวชาวกัมพูชาคู่หนึ่งนะฮะ
ที่เขาก็มาทำงานอยู่ที่บ้านเราที่เมืองไทย
เป็นสองสามีภรรยานะครับมาทำงานที่ไทยทีนี้ฝ่ายของผู้ชายเนี่ยก็หึงห่วง
เนื่องจากฝ่ายภรรยาเนี่ยเขาเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับ
ก็หึงหวงไปหึงหวงมาครับสุดท้ายก็เป็นการทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะฮะ
แล้วฝ่ายชายก็ฆ่าตัวตายตามนะครับ เป็น พื้นที่เขตบางพลัดนะครับที่บ้านพักหลังหนึ่งนะฮะ
ในซอยชุมชนวัด เทพากรซอยสิบสองแขวงและเขตบางพลัดนะฮะเขาแบ่งเป็นห้องให้เช่านะฮะเป็นบ้านหลัง
แต่ว่าแบ่งเป็นห้องให้เช่าท้องที่ของสนบังพลัดวันนี้ไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้นะฮะ มีนายเรียงอนอายุยี่สิบสี่ปีกับนางสาวนาวียอนอายุยี่สิบสองปีเป็นสามีภรรยาชาวกัมพูชานะฮะเสียชีวิตในห้องน้ำทั้งคู่นะครับ
นางสาวนาวีเนี่ยสภาพศพคือมีรอยถูกรัดอยู่ที่ลำคอเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องน้ำนะฮะ ส่วนในเรียงนะฮะมีสายไฟรัดคออยู่แล้วแขวนอยู่กับวงกบหน้าต่างก็เสียชีวิตลักษณะแขวนคอตายสภาพกึ่งนั่งกึ่งยืนนะฮะ
นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันนำศพไปนะฮะ
จากจุดเกิดเหตุ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นชุมชนวัดเทพากรซอยสิบสองนะครับบ้านหลังเกิดเหตุที่แบ่งเป็นห้องให้เช่าเนี่ย
ชั้นล่างของบ้านเนี่ย เป็น อ่าบ้านไม้ครึ่งปูนนะฮะข้างบนเนี่ย
ก็ทำด้วยไม้ข้างล่างเป็นปูน ห้องของผู้ตายอยู่ติดกับห้องเช่าของพ่อกับแม่ฝ่ายหญิงนะฮะ
เขามาทำงานที่เมืองไทยกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงนี่ก็ยังกอดคอกันร้องไห้ระงมเลยฮะ
ที่มาทำงานที่นี่ก็ร้องไห้กันหมดนะครับเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็เราก็ไปเจอในช่วงเวลาที่เขากำลังมาเก็บข้าวเก็บของของลูกสาวที่อยู่ในห้องนะฮะ
พ่อของนางสาวนาวียอนเนี่ยนะครับ บอกว่าลูกสาวกับลูกเขยแต่งงานอยู่กินกันมาประมาณปีเศษ
หลังจากนั้นก็ย้ายมาทำงานที่ห้างแห่งหนึ่งในเมืองไทย
ก็ทำงานด้วยกันทั้งคู่ทำงานที่เดียวกัน ช่วงสิบโมงเช้าวันนี้เนี่ย พ่อมาตามลูกให้ไปทำงานนะมาถึงปรากฏว่า ประตูหน้าห้องล็อกก็พยายามเคาะเรียกแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบออกมานะครับ ก็ต้องไปตามชาวบ้านให้มาช่วยกันช่วยกันเปิดช่วยกันงัดประตูเข้าไปนะครับพอเปิดเข้าไปได้ ไปดูที่ห้องน้ำที่อยู่หลังห้องเห็นลูกสาวนอนเสีย
ไปแล้วที่คอมีรอยดำนะฮะเหมือนกับถูกรัดนะครับตอนนั้นเข้าไปจับตัวลูกสาวเนี่ยพ่อบอกว่ายังตัวอุ่นอยู่เลยนะเนื้อตัวยังอ่อนไปหมดแต่ไม่หายใจแล้ว ข้างๆเห็นลูกเขยแขวนคออยู่
ของฝ่ายหญิงบอกว่าแม้ว่าจะอยู่ห้องติดกันเลยนะกับห้องของลูกสาวแต่ไม่ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรออกมาเลย
คาดว่าลูกเนี่ยน่าจะเสียชีวิตช่วงเช้าเนี่ยแหละตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่พ่อไปทำงานแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้ลูกเขยกลับบ้านที่กัมพูชาประมาณเดือนกว่าแล้วเพิ่งกลับมาหาภรรยาเนี่ยที่ห้องแห่งเนี้ย
ช่วงเช้านี้เองนะก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะมีเหตุสลดแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนแม่ของนางสาวนาวีนะฮะบอกว่า ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยเขามีปากเสียงกันมาหลายครั้ง
เพราะลูกเขยเป็นคนขี้หึงหึงถึงขั้นเคยทำร้ายร่างกายแล้วก็บีบคอลูกสาวตนเนี่ยมาหลายครั้ง
เคยเตือนลูกสาวไปแล้วว่า หากอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกกันไปเถอะนะ
ตอนนั้นเขาก็แยกกันพักหนึ่งลูกเขยเนี่ยกลับไปอยู่กัมพูชากลับไปได้เดือนนึงนะ
อยู่เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยมาที่ห้องพักแห่งนี้โดยที่ไม่มีใครรู้
นี่คือภาพของ นางสาวนาวีที่เสียชีวิตนะฮะคุณพ่อก็ให้ดูนะฮะ
ซึ่งแม่บอกว่าเสียใจมากเสียดายมากที่ลูกสาวเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบสองปีนะครับ
แล้วก็เป็นคนทำงานดีทำงานเก่งทำงานที่ห้างเนี่ยคือเป็นแม่บ้านแล้วก็ขายครีมบำรุงผิว
ที่ทำมาจากกัมพูชาด้วยนะฮะแล้วเป็นคนหน้าตาดีนะฮะต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้
ครับ เขาสวยมากแต่เขาอึ้ง
เอาหึงกับมันคุยกับผู้ชายมาคุย

เขาไม่ได้ก็มันหึง แบบนี้นะครับ

ช็อกใจร้อนอย่างนั้นคิดยังไงไม่รู้ ก็ช็อกเลยทำอะไรไม่ถูก
คุยเล่นคุยอะไร ครับ แต่ก็ไม่ได้มีแบบเชิงชู้สาวอะไรใช่ไหมคะ ไม่มีนะ
เสียดายลูก มีแต่ลูก คนเดียว มันเสียดายลูกหมดนี่ มีมีอะไร

ไป แม่ก็เคยพูด

ทะเลาะกันมันชอบตี

เสียดายอนาคตของลูกสาวมากนะครับ

จากการตรวจสอบภายในห้องที่เกิดเหตุ

ไม่มีหลักฐานว่าจะมีบุคคลอื่น
เข้ามาเกี่ยวข้องคาดว่า

หลังจากนั้นก็ฆ่าตัวตายตามนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของ

อย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะ

การเสียชีวิตอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ